ที่จังหวัดชายนาฏมีคนดวงดีดวงเห็งเนี่ยขับรถไปกลับกว่าสี่ร้อยกิโลเมตร
เพื่อที่จะเดินทางไปแก้บนกับไอ้ส้มฉุน
แล้วเธอเนี่ยดวงดีมาจากไหนไปดูกันค่ะ
ตามไปเลยที่วัดทรงเสวยนะคะอยู่ในอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชายนาฏ
ที่นี่หลายคนทราบกันดีว่ามีรูปปั้นไอ้ส้มฉุนใช่ไหมคะ
เป็นรูปปั้นไอ้ส้มฉุนเด็กวัดทรงเสวยที่จมน้ำตายไปเมื่อหลายสิบปีก่อน
แต่ดวงวิญญาณยังผูกพันกับทางวัด
แล้วก็มักจะมีคนไปขอโชคขอลาบกันอยู่เป็นประจำอะค่ะ
ก็เลยทำให้ชื่อเสียงของไอ้ส้มฉุนเนี่ยโด่งดังไปทั่วบริเวณทั่วประเทศ
บอกงี้ละกันนอกจากในจังหวัดชายนาฏเองทั่วประเทศรู้จักกันหมด
อย่างล่าสุดค่ะมีสาวคนนี้ดวงดีดวงเฮงดวงปังมาจากพิศนุโลก

คุณพี่คนนี้แหละเป็นญาติคุณชนะเปล่าไม่แน่ใจ
เออเธอเนี่ยเดินทางมาพร้อมกับคุณแม่
จากบ้านระยะทางรวมไปกลับถึงจังหวัดชายนาฏสี่ร้อยกิโลเมตร
พิศนุโลกชัยนาธก็ประมาณสักสองร้อยกว่า

คือเธอเนี่ยเดินทางแล้วตั้งใจเพื่อจะนำรถของเล่นมาถวายให้กับไอ้ส้มฉุน
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เธอเคยมากระซิบขอโชคขอลาบ
แล้วก็ได้สมปรารถนาดังที่ตั้งใจเอาไว้
หลังขอพรกลับไปเธอบอกว่าโหทำอะไรก็ได้ผลกำไรไม่มีติดขัด
แล้วยังได้โชคได้ลาบจากสลากกินแบ่งเล็กน้อย
แต่ขออุบไว้ไม่บอกว่าถูกเท่าไหร่ยังไงมากน้อยขนาดไหน
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยเธอมาขอแบบเรื่องของการงงการเงินไง
เธอก็เชื่อว่าเป็นเพราะสิ่งที่ขอไว้กับไอ้ส้มฉุนนี่แหละ
พอมีโอกาสก็เลยรีบเดินทางมาแก้บนที่วัดทันทีค่ะ
นอกจากจะมาแก้บนแล้วสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยแก้บนเสร็จปั๊บทำยังไงต่อ
นี่ไง ขอต่อ ขอพร
ขอพรต่อเนื่องก็คือทำการเสี่ยงเซียมซีเพื่อจะไปเสี่ยงโชคอีกสักครั้งหนึ่ง
เขาว่ากันแบบนี้นะคะแต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะ
คนดวงดีก็มีคนดวงแบบเราก็มี
ดีไปชัยนาฏเคยไปเคยไปขับรถจากพิศนุโลกไปชัยนาฏไปกลับอย่างนี้แหละ
คืออยากกินส้มโอไงเอาแตงกวาชอบ
แค่นั้นค่ะ ขับไปซื้อส้มโอ แค่นั้นเลย
กลับ แล้วลงทุนมากเลยนะ ใช่